เรื่องนี้มันกลายมาเป็นประเด็นเลยคุณผู้ชมเนี่ยค่ะฉุนฉุนเพราะอะไร
คือฝั่งผู้หญิงโดนกุ๊กของร้านอาหารญี่ปุ่นตบหน้า
ครับ แล้วทีนี้ฝั่งพนักงานผู้หญิงก็เลยไปบอกแฟนหนุ่ม
แฟนนุ่มก็มีเพื่อนมาด้วย แล้วเรื่องนี้มันกลายเป็นโอ้โห โอ้โห
เอามีดแล่ปลาเนี่ยแทงปักคาอกเลยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่คุณผู้ชมไปดูหน่อย
เคลียร์กันไม่ลงตัวจริงที่ร้านอาหารญี่ปุ่นค่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึง นั่ง พาพาพาเย็นพาเย็นพ่อ
ลงก่อนลงก่อนนั่งลงก่อนลงก่อน โอ้โห คุณผู้ชมเห็นภาพไหม
ที่เขาถ่ายมีดนั้นน่ะ
เหตุการณ์นี้พนักงานในร้านอาหารญี่ปุ่น

ใกล้กับสี่แยกมภาคถ่ายเอาไว้ได้ค่ะ
คนทะเลาะกันทำร้ายร่างกายกัน
นี่คือลานจอดรถนะข้างร้าน
ฝั่งผู้ชายผู้ชายที่ใส่เสื้อสีแดง
เป็นแฟนนุ่มของพนักงานหญิงในร้าน
ก็เคลียร์ปัญหาอยู่กับกุ๊กประจำร้านนั่นแหละ
เพราะอะไรล่ะกุ๊กเนี่ยไปตบหน้าพนักงานผู้หญิง
ทีนี้พนักงานผู้หญิงก็ไปบอกแฟนนุ่ม

มีการทำร้ายร่างกายกันแล้วก็มันเป็นช็อตชุนละมุน
เพราะว่าทางฝั่งแฟนนุ่มพอรู้ไง
ว่าแฟนสาวตัวเองโดนตบหน้าใช่ไหม
ก็ไปเอาพวกมาด้วยเอาเพื่อนมาด้วย
จนทำให้เพื่อนของแฟนนุ่มเนี่ยนะ
โดนแทงด้วยมีดปักอยู่คาแบบนี้ค่ะ
ต้องรีบแจ้งกู้ชีพกู้ภัยให้มาช่วยเหลือ

นี่เกิดขึ้นเมื่อสี่ทุ่มที่ผ่านมานะคะ
ทีนี้ตำรวจคุมตัวสองฝ่ายได้

มีนายธนากรพันเลิศอายุ ยี่สิบสาม ปีมือมีดอันนี้ก็เป็นกุ๊กนะคะ
แล้วก็นายอภิชาติทวันเวทในแพนอายุ ยี่สิบสาม ปี
นายปริญญาปารีหรือว่านายมีนอายุ ยี่สิบสี่ ปี
นายนราธรสาริยาหรือว่าในต้อมอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
แล้วอีกสองคนก็คือนายธวัชชัยสายเครือคำ
หรือว่าในเอ็มอายุยี่สิบสามปีคนนี้ก็เป็นกุ๊ก
ส่วนอีกคนนึงคือนายสุชาติชารีอายุ สามสิบแปด ปีค่ะ
ผู้กำกับสภเมืองขอนแก่นเนี่ยนะคะ
พันตำรวจเอกปรีชาเก่งสาริกิจเนี่ย

จนรู้ว่าอ๋อไอ้ก่อนที่จะมาเกิดเหตุทะเลาะกันเนี่ย

เพราะว่าพนักงานผู้หญิงเนี่ยไปมีเรื่องกับกุ๊ก
ชื่อในเอ็มเป็นกุ๊กประจำร้าน
แล้วก็ด่ากันทีนี้ด่ากันอย่างเดียวไม่พอ

ฝั่งกุ๊กเนี่ยในเอ็มทนไม่ได้
ตบเปรี้ยงเข้าไปที่พนักงานหญิง
ฝ่ายผู้หญิงก็โอ้โหไม่อยากทน
ทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงฉันเป็นผู้หญิงนะ
โทรไปบอกแฟนนุ่มแฟนนุ่มก็พาเพื่อนมาเคลียร์ค่ะ
พาพวกมาอีกทั้งหมดหกคน
เคลียร์กันก็ไม่ลงตัวเสร็จแล้วปุ๊บก็เลยมีการชกต่อยกันนะคะ
ทีนี้ กุ๊กอีกคนนึงคือนายธนากรเนี่ย
เห็นว่าอ้าว ในเอ็มที่เป็นกุ๊กสู้ไม่ได้แล้วใช่ไหมก็เลยไปช่วย
แล้วหลังจากนั้นก็วิ่งหนีเข้าไปในร้าน
แต่ว่าโดนฝั่งพวกของฝ่ายหญิงอะค่ะ
นายกิติกรชัยโชคเนี่ยนะ วิ่งตามมาแล้วก็ต่อย
หลังจากนั้นเนี่ย ตัวกุ๊กเนี่ยนะก็เลยเอามีดแร่เนื้อปลาเนี่ย
แทงเข้าที่หายปลาร้าแบบจึ๊ก แทงไปจนแบบมีดเสียบปักคาอยู่อะค่ะ
พนักงานผู้หญิงอะเธอเล่าว่ามาจาก
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่ทะเลาะกันกับกุ๊กเพราะอะไร
ตัวเธอไปรับออเดอร์จากลูกค้าแล้วเอามาไว้ตรงหน้ากุ๊ก
แล้วก็คุยกับกุ๊กก็คือในเอ็มว่าทำไมไม่เอาออเดอร์ลูกค้าเสียบไว้อะ
ถ้าเกิดว่าลมพัดกระดาษปิวหายแล้วจะยังไง
คือหมายถึงวางไว้อย่างเดียวไม่ได้อะมันต้องเสียบที่เสาแบบ
เสาปัก เมนูเวลาที่แบบเขาสั่งมาค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้ก็เลยกลายเป็นทะเลาะกันก็เลยมีปากเสียงกันค่ะ
ฟองนี้ถ้าลมพัดมันปลิวลูกค้าก็จะไม่ได้กินอาหารสักทีถ้าหนูไม่เดินมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาไม่เห็นเขาบอกว่าหนูยืนเล่นโทรศัพท์หนูว่าหนูไม่ได้ยืนทำไมไม่ดูหน่อยเพราะว่าอย่างนี้
นี่ค่ะตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหากับมือมีด

แล้วก็มีร่วมกันชุลมุนต่อสู้ตั้งแต่สามคนขึ้นไป

ส่วนที่เหลือเนี่ยก็ต้องโดนแจ้งข้อหาเรื่องของการร่วมกันชุลมุนต่อสู้ด้วยนะคะ
โอ้โหความคืบหน้าเรื่องนี้เนี่ยมีด้วยนะเมื่อเช้า
แต่ในชั้นพนักงานสอบสวนเนี่ยมีการคัดค้านการประกันตัวครับ
ก็เดี๋ยวต้องเตรียมตัวไปขอประกันตัวในชั้นศาลต่อไป
มูลเหตุก็ทั้งคู่ทำงานร่วมกันเป็นไม่เบื่อไม่เมากันมานานครับ
สะสมมาเรื่อยๆจนนำมาซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้ครับ
ทีนี้เราคุยกับแฟนสาวของนายธนากรเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าตอนแรกเนี่ยตอนที่สู้กันแบบชุนละมุนเนี่ยนะ
ฝั่งนายกิติกรคนที่โดนแทงเนี่ยวิ่งเข้าไปกระทืบ
แล้วก็จับหัวในเอ็มโขกกับพื้น
แล้วมีการบอกด้วยว่าถ้าเกิดว่าเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะถ้าไม่อยู่เฉยๆนะนะ

ฝั่งนายธนากรก็เลยวิ่งไปช่วย
แล้วก็หยิบมีดขู่ขู่ให้ฝั่งกิติกรปล่อยตัวเอ็ม
แต่ทีนี้พอไม่ปล่อยคุณผู้ชมมันก็เลยเกิดการต่อสู้กันไง
แล้วนายกิติกรก็เลยถูกนายธนากรใช้มีดแทงจนได้รับบาดเจ็บนะคะ
แล้วถามว่าตอนนี้กิติกรอาการเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ยังอยู่ในความดูแลของคุณหมออยู่ที่โรงพยาบาลขอนแก่นค่ะ
ซึ่งมีดที่คุณผู้ชมเห็นว่าเสียบปักคาอยู่แบบนั้นเนี่ย
ตอนนี้หมอเนี่ยนะคะมีการผ่าตัดเอามีดออกแล้วอาการปลอดภัยแล้ว
ซึ่งเดี๋ยวหลังจากนี้พนักงานสอบสวนบอกว่าถ้าเกิดว่าคนเจ็บอาการดีขึ้น